สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนถามว่าตอนนี้ฤดูอะไรกันแน่เพราะว่ามองขึ้นไปบนฟ้าท้องฟ้ามืดครึ้มเหลือเกินค่ะเราบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านระหว่างฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนเพราะฉะนั้นจะมีฝนเข้ามาตกลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีหมอกในตอนเช้ากับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าเอาไว้ด้วยค่ะ Majority of the country still experiencing a thunder shower and cloudy sky.